อยากให้ดูคลิปนี้กันหน่อยค่ะพี่เบิร์ตก๊อฟแล้วก็คุณผู้ชม
จะรู้สึกแบบเดียวกับชาวเน็ตหรือเปล่านะคะผู้ชายคนหนึ่งค่ะ
ขับรถเก่งแล้วปรากฏว่ามอเตอร์ไซค์มาเฉียวชนรถของเขา
ทีนี้คนขี่มอเตอร์ไซค์จอดยกมือไหว้ขอโทษ
แต่คนขับรถเก่งเขาไม่พอใจค่ะลักษณะคือไปทำร้ายร่างกาย
คนขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยคนที่ถ่ายคลิปบอกว่าแบก
คนขี่มอเตอร์ไซค์โดนไปหลายหมัดดูคลิปนี้พร้อมกันค่ะ
คนที่ถ่ายคลิปไว้ได้เขาบอกว่าลุงที่ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยไม่ตอบโต้แม้แต่หมัดเดียวเลยนะคะ

ใช่เสื้อเหลืองต่อยไปหลายหมัดเลยค่ะ

นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะมันเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ

ชาวบ้านแถวนั้นเขาถ่ายคลิปไว้ได้แล้วก็นำมาโพสต์ระบุข้อความบอกว่า
แพงแค่ไหนก็ไม่มีสิทธิ์ไปต่อยลุงเขาหรอก

ตำรวจมาแล้วส่งคลิปเด็ดให้ตำรวจก่อน
เพราะว่าหลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยตำรวจมาในจุดเกิดเหตุนะ
คนที่ถ่ายคลิปไปได้ก็เอาคลิปนี้ให้ตำรวจไว้ดำเนินคดี

จากนั้นค่ะคุณผู้ชมคลิปนี้ถูกแชร์ออกไป
ชาวเน็ตก็ไปตำหนิคนขับรถเก๋งหัวร้อนบอกคล้ายกันบอกว่า
คือแม้ว่าฝ่ายลุงที่ขี่มอเตอร์ไซค์เขาจะเมาแล้วขับ

ควรให้ทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการของกฎหมาย
เอาดีไหม ใช่ไหม จากนั้นชาวเน็ตค่ะ ใช่ อืม
เขาเรียกว่าอะไรนะเปิดวาร์ปเปิดวาบ
เสื้อเหลืองคนขับรถเก๋งแล้วก็เข้าไปตำหนิจำนวนมาก
ทำให้ชายคนขับรถเก๋งออกมาชี้แจงบอกว่า
โมโหเพราะลุงขี่มอเตอร์ไซค์ชนแล้วหนีแล้วยังเมาแล้วขับ
ไม่ยอมรับความผิดหาว่าเขาก็คือคนเสื้อเหลือง
ขับรถเก๋งเป็นฝ่ายขับไปเฉียวมอเตอร์ไซค์
ก็เลยทำให้โกรธโกรธแล้วก็ขาดสติก็เลยสาวหมัดไปแบบนั้นนะคะ
ต่อมาชายคนขับรถเก๋งค่ะได้โพสต์ขอโทษยอมรับผิด
ใช้อารมณ์มากเกินไปจนทำเรื่องไม่เหมาะสมเกิดขึ้น
ถ้าเจอลุงขี่มอเตอร์ไซค์ก็จะไปไหว้ขอโทษลุงอีกครั้งหนึ่งค่ะ
รถเขาป้ายแดงไงเขาเลยแบบว่าเออ อืม โกรธใช่ไหม